คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้มาดูนักร้องลูกทุ่งสายบุญกันหน่อยดีกว่า

ชื่อขึ้นมาแบบปึงปังปังปังเลย

เมื่อวานนี้ก็ตั้งใจเลยเอารถแห่ค่ะ
ไปถวายเสียงหลวงพ่อแย้มที่วัดไร่ขิง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะท่ามกลางประชาชนแห่มาร่วมงานกันคึกคักเลยค่ะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศเมื่อวานที่วัดไร่ขิงนครปฐมเนี่ยใกล้กรุงเทพนี่เอง
เมื่อวานนี้พี่ไผ่พงศธรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ
นำรถแห่คณะวงดนตรีพร้อมกับเครื่องเสียงแบบจัดเต็มนะฮะ
ไปร่วมร้องเพลงถวายเสียงภายในงานมุฒิตาพระเทพศาสนาพิบาลค่ะ
หรือว่าหลวงพ่อแย้มเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงอายุวัฒนมงคลหกสิบเจ็ดปีค่ะคุณผู้ชม
แล้วพี่ไผ่ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะก็มีศิลปินไปร่วมงานร้องเพลงถวายเสียงกันอีกเพียบเลย
พอชาวบ้านทราบว่าจะมีศิลปินมาร่วมร้องเพลง
ไผ่เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าวันนี้
ถือว่าเป็นวันสำคัญของหลวงพ่อแย้มเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง
ตัวเองเคารพรักและศรัทธาท่านมากในฐานะที่เป็นลูกศิษย์
ก็ต้องการมาแสดงความเคารพแสดงศักระมุฒิตาจิต
การนำเครื่องเสียงรถแห่นี่แหละค่ะแล้วก็ชักชวนเอาเพื่อนศิลปิน
มาร่วมอนุโมทนาบุญถวายเป็นพุทธบูชาด้วย

บรรยากาศเสียงภายนอกอาจจะรบกวนนิดนึงคุณผู้ชมแต่ว่าใดก็แล้วแต่พี่ไผ่บอกว่า
มาด้วยความรักและความศรัทธานั่นเองค่ะ
แต่แค่เห็นหน้าหล่อของพี่ไผ่นะคะ